ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันจันทร์อย่างนี้นะฮะ ค่ะถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรียกว่ายอดติดเชื้อลดลงนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รายค่ะ
อันนี้เป็นกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์สำหรับประเทศไทยในวันนี้
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะณวันนี้ก็คือ หนึ่งล้านหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
หายป่วยเพิ่ม สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวเนี่ยนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย
จำนวนนี้มีอาการหนักปอดอักเสบอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ รายด้วยกันค่ะ
แล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจหนึ่งพันเก้าสิบสี่ราย
สำหรับผู้เสียชีวิตมีเพิ่มเติมนะคะสองร้อยสี่สิบสองราย
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยหกสิบสอง รายด้วยกันค่ะ
ไปดูทางด้านโฆษกสบคในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ตอนนี้ก็มีการรายงานยอดฉีดวัคซีนทั่วประเทศนะคะ
นับรวมเลยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี่ก็คือหนึ่ง
ผู้เข้ารับวัคซีนรายใหม่อยู่ที่ สองแสนหกพันแปดร้อยยี่สิบ โดส
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
เป็นเข็มที่สองอยู่ที่จำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย
แล้วก็เข็มที่สามค่ะจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ รายด้วยกัน
ส่วนยอดรวมการฉีดวัคซีนตั้งแต่
วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงยี่สิบสองสิงหาคม
อันนี้จำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกวันนะคะ
พื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยมียอดรวมสะสมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดล้านสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดส
แบ่งออกเป็นเข็มที่หนึ่งค่ะอยู่ที่ ยี่สิบล้านนะคะ สี่แสนสามหมื่นยี่สิบแปด ราย
ส่วนเข็มที่สองค่ะสะสมอยู่ที่ หกล้านหกหมื่นห้าพันสาม ราย
แล้วก็เข็มที่สามเนี่ยนะคะมีการฉีดสะสมมาแล้วเนี่ย

โดยประเทศไทยนั้นก็เตรียมที่จะเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้เคยบอกไว้นะคะ
แล้วก็มีการนับถอยหลังกันมาว่าเอ๊ะ

ตอนนี้เหลืออีกหกสิบเจ็ดวัน

แล้วก็มีเป้าหมายว่ามีการนำเข้าวัคซีน
เข้ามาในประเทศอีก๑๐๐ล้านโดสในสิ้นปีนี้
ส่วนเรื่องของการเปิดจองให้ฉีดไฟเซอร์

เนื่องจากว่าไฟเซอร์นั้นก็จะจัดส่งได้ในไตรมาสที่สี่
แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลย

ค่ะ ในขณะเดียวกันคุณอนุทินชาญวิรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เป็นประธานในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติค่ะ
มีการหารืออยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่ประเด็นใหญ่สำคัญสำคัญเลยนะคะ
ก็คือหนึ่งเรื่องของการเปิดประเทศอย่างปลอดภัย
ภายใต้มาตรการควบคุมโรคแนวใหม่ค่ะ
เข้าสู่ระยะเปลี่ยนผ่านภาวะวิกฤต
มีเป้าหมายเพื่อที่จะควบคุมการระบาดของโรค
ให้จำนวนผู้ป่วยหนักไม่เกินศักยภาพที่ระบบสาธารณสุขนั้นจะรองรับได้
แล้วก็มีการใช้กลยุทธ์ฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมผู้สูงอายุ

รวมถึงมีการพัฒนาวัคซีนอย่างครบวงจรนะคะ
เพื่อการทำงานเชิงรุกด้วยหน่วยเยี่ยมบ้านเคลื่อนที่ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครปริมณฑล
แล้วก็ พื้นที่ระบาดให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะเข้าถึงการตรวจโควิดด้วยตัวเอง
เห็นชอบหลักการมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในเฉพาะพื้นที่
สำหรับสถานประกอบกิจการในพื้นที่ที่พบการระบาดเป็นกลุ่มก้อน
ใช้แนวคิดกลุ่มคนที่แข็งแรงและอยู่เป็นกลุ่มในพื้นที่จำกัด
ไม่ปะปนกับบุคคลภายนอก
ใช้การสุ่มตรวจเพื่อประเมินสถานการณ์
ถ้าพบการติดเชื้อเกินร้อยละ๑๐
อันนี้ต้องแยกไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
แล้วก็มีการเฝ้าระวังคนที่เหลือค่ะ

เมื่อครบ ยี่สิบแปด วัน ตรวจภูมิคุ้มกัน
ผู้ที่ตรวจพบภูมิคุ้มกันจะสามารถทำงานต่อไป
ผลดีก็คือว่าอันนี้ไม่ต้องปิดโรงงาน
แรงงานก็จะได้ค่าจ้างเศรษฐกิจไปต่อได้
โดยมีกลไกด้านการสื่อสารทำความเข้าใจให้คำแนะนำ
แล้วก็มีการมีระบบพี่เลี้ยง
เห็นชอบร่างกฎกระทรวงเรื่องของ
การแจ้งกำหนดวันเวลาและสถานที่
ที่ภาษณะจะเข้ามาถึงด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
แล้วก็มีร่างกฎกระทรวงเรื่องของการยื่นเอกสารต่อเจ้าพนักงาน
ควบคุมโรคติดต่อประจำด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
อันนี้เพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับภาษณะจากต่างประเทศ
ที่จะเข้ามาประเทศไทยในทางบก ทางเรือทางอากาศอันนี้ทุกทางเลยนะคะ
สี่ สนับสนุนให้มีผู้แทนของสมัชชาสุขภาพจังหวัดค่ะ
ก็คือจะมีการรวมร่วมกันประชุมในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
มติคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติครั้งที่สาม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
เพื่อที่จะให้มีตัวแทนประชาชนในพื้นที่ร่วมรับรู้
แล้วก็มีการร่วมดำเนินมาตรการควบคุมโรคภายในจังหวัด
ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังได้รับทราบมติคณะกรรมการด้านวิชาการ

ที่เขาจะมีแบบว่าถ้าฉีดเข้ามาแล้ว
จะสามารถกักตัวตามวันเวลานี้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ภูเก็ตเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่เป็นแคมป์คนงาน
ตอนนี้แคมป์คนงานก็ติดติดโควิดกันเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ครูเขาแป๊บนึงเขาจะเปิดสนามบินแล้วล่ะใช่ไหม
นามบินก็จริงอย่างที่ก่อนหน้านี้เขาก็จะมีการเปิด

หรือว่าเป็นแบบเฉพาะไม่ได้เปิดแบบทุกสายการบิน
แต่คือถ้าสมมุติคนในพื้นที่จริงจังหวัดภูเก็ตถือว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับวัคซีนเยอะที่สุดแล้วนะ
หมายถึงว่าได้วัคซีนแบบว่าแบบกลุ่มแบบว่า
เขาเรียกว่าเออแบบภูมิคุ้มกันแบบหมู่อะ

แต่คราวนี้ในขณะเดียวกันเขามีการก่อสร้างที่นู่นที่นี่

เขาก็จะมีแคมป์คนงานเยอะพอสมควรที่ภูเก็ต
อย่างที่บอกก็เลยมีการแพร่ระบาดกันอีกครั้งหนึ่ง

เป็นประเด็นที่หลายคนกำลังกำลังให้ความสนใจเหมือนกัน
เรื่องราวของทางภูมิกับท่านหนึ่งนะครับ

นะครับก็คือก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อวานนี้คือมีประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าทางทนายเดชาเนี่ยทนายคลายทุกข์เนี่ยนะฮะ
ได้มีการนำเอาเรื่องราวเนี่ยออกมาเปิดเผยแบบนี้นะครับ

ผู้กำกับที่ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับ
ไปลักษณะเหมือนกับว่ารีดเงินนะครับ
แล้วก็เอ่อกับทางฝั่งของคนที่เป็นเขาเรียกอะไร
ค้ายานะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับไปลงมือใช้เป็นถุงถุงดำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็บังเอิญไปทำให้เขาตาย
แล้วหลังจากนั้นก็ให้ลูกน้องตัวเองเนี่ยนำร่างเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วก็บอกว่า

น็อกยา ที่คุมหัวในเรือนจำป่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ ข้างนอก คือเขาถูกจับมาถูกไหมคะแล้วก็ตำรวจบอกว่าถ้าสมมุติจะให้ปล่อยก็คือเรียกเงินมา
ไม่ใช่เออไม่คือเขาเรียกเลยเขาเรียกเขาเรียกเงินเลยก็คือตอนแรกอะเขาเรียกหนึ่งล้าน ค่ะ
เขาอ้างมานะเขาอ้างว่าตำรวจเรียกหนึ่งล้าน

ก็เลยเอาถุงเนี่ยไปรัดแล้วก็เสียชีวิต
คือวันนี้เองเจรตำรวจเองเขาก็มีการไป ตรวจสอบ
นะครับพลตรวจเอกนะฮะวิศนุประสาททองโอสดนะครับ
เจรตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็เปิดเผยถึงกรณีที่
พันธุ์ตำรวจเอกนะครับทิติสัน อุทธนพล
ก็เป็นผู้กับการอยู่ที่สพเมืองนครสวรรค์นะครับ
ไปจับกลุ่มตัวสองสามีภรรยาผู้ต้องหา
ค้ายาเสพติดก่อนรีดเงินสองล้านนะครับ
ต่อมาปรากฏว่าหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเสียชีวิต

นะครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับผบตรเนี่ย
สั่งการให้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
โดยมีแนวทางทั้งการตรวจสอบเรื่องของคดีการจับกลุ่มยาเสพติด
การเสียชีวิตของผู้ต้องหาการควบคุมตัว
บันทึกการจับกลุ่มผลการชนะสูตร
พยานแวดล้อมและบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ
รวมถึงไปดูพฤติกรรมนะของนายตำรวจคนดังกล่าว

ซึ่งทางกรรมคับการอำนวยการตำรวจภูทรภาคหกครับ

ให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคหก
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ

ไวที่มีการส่งกันเมื่อวานนี้นะครับ
ทั้งนี้นะข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏบนโลกออนไลน์ครับ
ทำให้ประชาชนนั้นมีความสับสนในข้อเท็จจริง
แต่ยืนยันว่าจะดำเนินการตรวจสอบข้อชัดเจนนะครับ
แล้วก็ให้ยึดตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
และการสืบสวนก็ไม่ได้ล่าช้าในทุกกรณีนะครับ
แต่เป็นไปตามกรอบเวลาซึ่งหากไม่แล้วเสร็จก็สามารถขยายเวลาได้
ส่วนการสอบสวนจะให้ความเป็นธรรมและไม่ช่วยเหลือตำรวจด้วยกันอย่างเด็ดขาด
หากพบว่ามีความผิดจริงเนี่ยนะฮะจะมีการลงโทษทางวินัยแล้วก็อาญา
เช่นตำรวจที่สพทุ่งสงศ์อมเบี้ยเลี้ยงโควิด สิบเก้า
ใช่ คนละอันกันอันเดียวกันใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยที่ไปข่มขู่จะเอาเงินเขา อันไหน

เพิ่งมีเมื่อวานนี้ที่มีการถูกเปิดเผยออกมา
ว่าทางฝั่งของตำรวจนายหนึ่งเนี่ยไปเอาถุงดำคุมหัวเขา
แล้วก็เหมือนกับจะเอาเงินสองล้านแล้วก็เสียชีวิต
พอเสียชีวิตก็เลยเอาศพเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยไปบอกกับทางหมอบอกว่า
คือเสพยาเสพติดเกินขนาดแล้วก็เลยเสียชีวิต
ทีนี้ทางพ่อของฝั่งคนตายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความ
เขาบอกว่าตำรวจคนนั้นเป็นคนดีด้วยซ้ำไป
คนที่ถูกกล่าวหานี่แหละยังไปแบบนั่งอยู่ข้างข้าง
ยังร้องไห้อยู่ด้วยกันอยู่เลยอะไรประมาณอย่างนั้น
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนอะ
อีกหนึ่งเรื่องนะฮะคุณศิระ
คุณศิระเนี่ยครั้งที่เราเมื่อวันศุกร์ก็ออกมา
เพราะว่าถ้าสมมุติตาบอดจริงคุณศิระเขาประกาศเลยนะว่าเขาจะ
นี้ไม่มีใบรับรองแพทย์แพทย์ไม่เคยออกมาแถลงข่าว นะและการ
ที่จะเข้าบ้องตาหรือทำให้ตาบอดเนี่ย เขาไม่มารักษาตัวไม่กี่วันหรอกครับ เพราะเป็นเดือนไม่มาเดินอย่างนี้แหละครับ
นี่ไงถึงบอกว่าการที่เป็นลูกไฮโซอะ
มีทั้งเงินเลี้ยงดูที่ดี

ขอให้มันบอดไปเลยสองข้างเลย

ให้กินนักแค่พริกเข้าตาให้ตาบอด

คือเสียงที่เขาพูดวันนี้ว่าการเป็นลูกไฮโซเนี่ย

ตนขอให้บอดทั้งสองข้างเลย

อย่าเอาแค่เลือดเข้าตาแล้วบอกว่าตาบอดไปหวังผลทางการ
เมืองยุโยงให้ประชาชนลุกขึ้นมาทำผิดกฎหมายถ้าตาไม่บอด
ขอให้สังคมเนี่ยออกมาร่วมกันประนาม แน่นอนฮะล่าสุดลูก
นัท เขาเรียกว่าไฮโซลูกนัทใช่ไหม ลูกนัทเนี่ยนะฮะก็ออกมา
โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊คถึงประเด็นว่าท่านศิระว่างวันไหนครับ
ไปพบกันที่โรงพยาบาลไหนที่ได้ที่ท่านไว้ใจนะหมายถึงว่า
ที่คุณศิระไว้ใจเนี่ยจะให้ตรวจอะไรก็เชิญครับเตรียมเป็น
เงินสดไว้นะครับจะไปแจกคนไร้บ้านคนละหนึ่งพันบาทเดี๋ยว
ความดีความชอบยกให้ท่านถ้าผมไม่บอดจริงผมจะบริจาคเพิ่ม
อีกสิบล้านด้วยครับนี่เขาว่าอย่างนั้น ซึ่งวันนี้การรับคำ
ท้าของคุณศิระเนี่ยเขาบอกว่าอย่างที่บอกกันบอกว่าเขาจะ
บริจาคเพิ่มอีกสิบล้านเพื่อที่จะไปให้คนไร้บ้านหรือคนที่ติด
โควิดเนี่ยคุณลูกนัทนะฮะเขาย้ำอีกว่าพรุ่งนี้ยี่สิบสี่สิงหาคมก่อน
เที่ยงนะจะส่งใบรับรองแพทย์ให้สสิระคำถามคือส่งไปที่
ไหนยังไงเรารีบเราจะเอาเงินคุณศิระไปบริจาคให้คนไร้
ร้อนคนไร้บ้านก็น่าสงสารเดือดร้อนคนไร้บ้านจะขนาดไหนช่วย
เถอะนะล้านหนึ่งเยอะนะเดี๋ยวถ้าได้ผมให้เพิ่มด้วยครับอัน

นี่ก็ถือว่าเป็นแบบว่าดุเดือดกันพอสมควรนะฮะ
เกี่ยวกับการตอบโต้กับคุณศิระกันเนี่ย
ว่าโอเคละคนไร้บ้านเขาก็เดือดร้อนกันตอนนี้เขาเดือดร้อนกันเยอะเหมือนกัน

เรื่องชกมวยถึงไหนแล้วเนี่ยตกลงใครเป็นคู่ไหนคู่ไหนเนี่ย
เรื่องชกมวยเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าเต้จะโดนสืบนะโดนโดน

เพราะเขาบอกว่ามันผิดวินัยของสอสอหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้

เขาก็บอกว่ามีรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น
คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่าโอเคล่ะเขาขอท้าคุณเต้
เพราะตอนแรกคุณศิราเขาบอกเขาก็ขอท้า
เนื่องจากคุณศิระเนี่ยเขาเป็นเจ้าของค่ายมวยมาก่อน
ไม่ใช่ทางทางสสเต้เนี่ย
สเต้เนี่ยคือเขา ท้าชกกับนายก
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นใช่ไหม
เป็นว่าทางท่านสุชาติเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าไม่เป็นไร

เพราะว่าทางท่านสุชาติก็บอกว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นนักมวยเก่า
บอกพี่หนักแล้วน้องน้องไหวเหรอ
ที่ต่อยมวยวันนี้เห็น
ก็คือตอนนี้ก็ต้องรอดูกันก่อนเพราะว่าทางฝั่งของสสเต้เนี่ย
เขาก็เหมือนกับลงภาพแล้วว่าเขาไปเรียนมวยแล้ว
แล้วมีการไหว้เว้ยครูไหว้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ทางฝั่งของท่านมนตรีสุชาติชมกลิ่นท่านก็ลงภาพเหมือนกัน
ก็ตอนซ้อมก็เตะต่อยอะไรอย่างนี้นะ
แต่ทีนี้สสเต้เขาบอกว่าเขาก็มีข้อแม้หน่อย
นะ ว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายชนะเนี่ยคือนายกเองเนี่ยต้องเลิกสั่งซีโนแวคเข้ามา
แล้วก็ต้องสั่งเป็นไฟเซอร์เข้ามาแล้วก็คนตายต้องให้เขาศพละสองล้าน
แล้วก็คนที่เจ็บจากโควิดบาดเจ็บเขาเรียกว่าป่วยจากโควิดเนี่ยต้องให้คนละห้าหมื่น
แล้วก็ยังมีข้อแม้อีกเยอะแยะมากมายตอนนี้ก็เลยไม่รู้ยังไง ก็ก็ไม่ แล้วเอาเงินที่ไหนให้อะ
รู้เหมือนกันไง ติดโควิดได้คนละเท่าไหร่นะ
เขาขอเรียกร้อง ห้าหมื่น คนละห้าหมื่นตอนนี้ติดล้านคนก็ห้าหมื่นล้าน ใช่ไหมล่ะ ผู้เสียชีวิต ห้าหมื่น คนละห้าหมื่น
คนละเท่ากี่คนละวันนี้ผู้เสียชีวิตวันนี้ ก็เกือบหมื่นคนหมื่นคนขายคนละสองล้านกี่แสนล้านล่ะต้องไปกู้อีกเท่าไหร่อะ เก้าพัน กว่าคน ก็อันนี้คือเขาบอกว่าเขามีข้อแม้ของเขา เขาว่างั้น อืม
ติดตามกันเขานี่ก็บอกว่าถือว่าดูการเมืองอย่างไม่เครียด
อันนี้ก็ถือว่าเป็นละครการเมืองหรือกันว่าการตอบโต้
เพราะบางทีเขาบอกดูข่าวแล้วเครียดวันนี้ดูข่าวโควิดก็เครียด
ดูข่าวนู้นดูข่าวนี้ก็เครียดเดี๋ยวดูซิว่านี้อาทิตย์นี้

ตอนนี้เรายังเครียดเองอยู่เลย

คอยดูการเติบโตของน้องเขานะ

เดี๋ยวนี้คนเราเนอะมันก็ต้องหาอะไรที่มันหายเครียด
แล้วคนถึงจะแบบว่าจริงมันอ่านข่าวก็เครียด

ฟังแล้วคนดูเป็นล้านล้านเลยนะไอ้คลิปนั้นน่ะ หนูก็กลับ

ก็ มีคุยเอ่อให้ทางทางทีมงานเราโทรไปคุยน้องเหมียว
แต่ว่าแต่พี่ไม่ได้ไปคุยเองอะไรอย่างเงี้ยอืมเนอะเขาก็บอกว่า

เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็
ได้ขายของออนไลน์
แล้วก็เลิกอาชีพนั้นเลย
เพราะว่าเหมือนกับเขาพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาส
ว่าว่าก็จะไม่กลับไปทำอย่างนั้นอีกแล้วเพียงแต่ว่า
ก็จะขายของออนไลน์ที่เขาขายอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่คนก็คงรอประเด็นที่พี่หนุ่มย้ำถามในรายการ
ว่าสรุปแล้วกับพี่ผู้ชายเราจะไปกันต่อไหม

เขาก็พูดออกมากลางรายการเลยอะเหรอใช่อืมอืมเขาบอกเขาเขา

ไปดูเฉลยโจทย์คณิตศาสตร์เด็กปฐมโซเชียล

กับข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์

ของสิ่งทออาหารและของรอบตัวนะครับ

ให้ลูกเพจนั้นเข้าไปไขคำตอบนะครับว่า

แล้วคำตอบมันคืออะไร
โดยโจทย์นะครับมีการให้แผนภูมิภาพ
ก็คือแทนรูปยิ้มเป็นจำนวนนักเรียน
แล้วก็มีของขวัญต่างเช่นตุ๊กตามี

มีนักเรียนได้ตุ๊กตามีกี่คน
และถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ให้ครบจำนวนนักเรียน
แต่มีของขวัญเหลือสามกล่อง
แสดงว่านักเรียนในห้องมีทั้งหมดกี่คน
ทั้งนี้นักเรียนคนดังกล่าวตอบสิบสี่คน
ซึ่งก็มีความเห็นที่บอกว่าคำตอบนี้ถูกต้องแล้วนะ
แต่ก็ยังมีอีกจำนวนไม่น้อยนะฮะที่บอกว่าคำตอบนี้มันผิด
พร้อมกับระบุเหตุผลไปในธรรมนองเดียวกันว่า
ครูเนี่ยเตรียมของขวัญมาครบยี่สิบกล่อง

ทำให้ของขวัญเหลืออยู่สามกล่องตามโจทย์
อย่างไรก็ตามนะฮะเพื่อคลายความสงสัยให้กับบรรดาลูกเพจ
ทางแอดมินครับได้มีการสอบถามไปที่ผู้ออกแบบข้อสอบ

เดี๋ยวลองดูดิขอดูหน่อยที่ยังไม่ได้ดูเลย
เฉลยอะพี่หนุ่มลองดู อะอย่าเพิ่งเฉลยขอดูดิ มันคืออะไรวะแองจี้
ข้อสอบเด็กประถมพี่หนุ่ม ไหน อ่าน้ำข้อสอบ ต้องเป็นรูปรูปที่มีหน้ายิ้มเมื่อกี้เนอะ
ไหนรูปสิรูปสิไอเออนี่ จำนวนนักเรียนที่ได้ของขวัญชนิดต่างๆคืออะไรวะ นี่จอใหญ่เลยอะ
มีนักเรียนได้ตุ๊กตามีกี่คนเขาถามเพราะในนั้นในนั้นตุ๊กตามีก็มีรูปตุ๊กตามีอยู่นะคะ
ของขวัญมีหมูกระปุกออมสินตู้ตามีมีเครื่องบินของเล่นแล้วก็มีลูกบอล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
สิบสี่ ไอ้นี่มันสิบเจ็ดใช่ป่ะนี่จำนวนนักเรียนสิบเจ็ดคน
ที่ยิ้มมีสิบเจ็ดคนที่ได้ไง
แต่ทีนี้เขาถามว่าห้องนี้มีเออก็ต้องมียี่สิบสิ
เพราะมันเหลือสามกล่องในนั้นที่ได้มีสิบเจ็ดคน

ก็คือถ้าเป็นหนูถ้าเป็นรถเมย์ตอบก็ตอบยี่สิบไง
เพราะว่าเขาบอกของขวัญมันเหลืออยู่๓กล่อง
นักเรียนได้ตุ๊กตามีสามคน
เพราะว่าที่ที่น่ายิ้มทั้งหมดตอนนี้มันมีอยู่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดยิ้มก็คือสิบเจ็ดคน
แต่ของขวัญมันเหลือสามกล่องก็ต้องสิบสี่
หรือว่านักเรียนไม่มาใน นี่ไงมีนักเรียนได้ตุ๊กตามีไปสามคน

สิบสี่สี่ก็เด็กเขาก็ตอบ

แต่มีของขวัญเหลืออยู่สามกล่อง
แต่ข้างบนคือเขียนว่าจำนวนนักเรียนที่ได้ของขวัญชนิดต่าง
ที่ได้แน่คือมีสิบเจ็ด สิบเจ็ดคน

คนที่ตั้งเข้ามาคนที่ตั้งคำถามนี้นะ
คือทางฝั่งของผู้ออกข้อสอบเขาเฉลยออกมานะครับบอกว่า
คำตอบที่ชาวโซเชียลส่วนใหญ่ นะฮะ

เนื่องจากครูเตรียมของขวัญให้ครบหนึ่งให้ครบคนละหนึ่งกล่อง

ดังนั้นนักเรียนในทั้งหมดมีสิบเจ็ดบวกสามเท่ากับยี่สิบคน
ถ้าเป็นรถเมย์คิดก็เป็นอันนี้ ยี่สิบคน เขาถามเขาถามนักเรียนจำนวนนักเรียนทั้งห้องว่ามีเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่คนที่ได้มีอยู่สิบเจ็ดแต่เหลือของขวัญสาม เออก็เลย มี สิบเจ็ดบวก สาม อันนี้ สิบเจ็ดเหรอ ยี่สิบ ยี่สิบคน แต่ของแสดงว่าสามคนนั้นคือไม่มาไง แต่ ครูก็เตรียมครบอยู่แล้ว ยี่สิบคนไงแม่

คนที่มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเนอะ เขาก็เหมือนว่าเนี่ยมีสิบเจ็ดคน
ของของขวัญเหลือสามเอาไปเอาสามไปลบก็เหลือสิบสี่ แต่จริงๆไม่ใช่ไงเพราะว่าเวลาเตรียมของขวัญก็ต้องเตรียมครบคนถูกไหมคะ ครูจะมาเลือกที่รักมักที่ชังว่าไอ้ฉันเกลียดสามคนนี้ฉันไม่เตรียมให้หรอกมันก็ไม่ได้ไง ใช่แสดง ว่าที่เหลือ สิบเจ็ดคนอีกสามคนไม่มาหรือหายไปไหนไม่รู้ อ่า อ่าอืมก็คือต้องเตรียมให้ทุกครบทุกคนที่นักเรียนที่มีอยู่ คือตอน เนี้ยโอ้โห

นี่พ่อแม่หลายคนก็บอกค่ะว่าช่วงนี้ก็คืออยู่บ้านใช่ไหม
แล้วเด็กส่วนใหญ่ก็จะเรียนออนไลน์ใช่ป่ะคะ

จากอันนี้แล้วคือบางคนทำงานด้วยก็ต้องเรียนการบ้านลูกด้วย
เหมือนเรียนข้อมูลของลูกแล้วก็บางทีเด็กฟังอาจจะไม่เข้าใจ
ผู้ปกครองก็ต้องเรียนแล้วก็เอามาสอนลูกอีกทีนึงอะไรอย่างนี้
มี บางคน มีลูกสามคนอะ เวลา ตอนนี้
โอ้โหเขาบอกคุณแม่ ปวดเลยอะคือ
ไปคนนี้วิ่งวิ่งอย่างนี้เลยอะ เออ เพราะว่ามัน คือคือยังไงต้องมีคนคนแบบคนมาดูอยู่แล้ว อืม
ถูกป่ะต้องมีคนที่บ้านไปดูเอ่ออย่าง
อย่างเด็กสมมุติมีลูกสามคนอย่างเงี้ยแล้วต้องเรียนออนไลน์สามคน

คือเขาออนไลน์เข้ามาจากโรงเรียน
แต่วันนั้นที่ดูข่าวที่แบบครูแบบว่าครูไปตรวจตามบ้านว่า
ใครแบบว่าทำไมไม่ยอมตอบคำถามไม่ยอมตอบกันบ้านอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนี้คุณครูทวงการบ้านไงคะ
งงมากทั้งบ้านเขามีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว
แล้วต้องสลับเรียนเด็กน้อยอะ
แล้วแบบเด็กตั้งใจเรียนคือถ้าสมมุติพี่สาวก็ต้องแบบเรียนครึ่งหนึ่ง
เพื่อที่ให้น้องเขาได้เรียนขึ้นเขาบอกว่า
ครูที่ไปตรวจครูต่างจังหวัดนี้คือประเสริฐมากเลยนะ
ไปเดินตรวจเดินตรวจพูดออกมาว่าพูดไม่ออกเลย
เพราะเด็กตามบ้านเขาไม่ได้จะมีมือถือเหมือนเด็กในกรุงเทพ
คือเด็กต่างจังหวัดน่ะต้องอายุเท่าไหร่เขาถึงจะมีมือถือ
แล้วก็เขาก็ต้องแบ่งให้เด็กน้อยเรียนด้วย
นั่นก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยน่าสงสารเหมือนกันเนาะ
ใช่ไหมแถวบ้านเธอเด็กเขาก็ไม่ได้มีมือถือกันทุกคนใช่ไหม
ไม่มีคุณแม่ก็นี่ไงแม่กำลังเก็บเงินคนละครึ่งอยู่
กำลังจะสตี้สแกนใช่ไหม ก็ต้องรีบเอามือถือไปให้ลูกเรียน
ลูกครูกำลังสอนอยู่กำลังยกมือตอบคำถามเลยลูก
ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องลูกกำลังจะตอบ
แม่ก็ดึงปั๊กออกมาสแกนก่อนมีเครื่องเดียวไง
เขาบอกเด็กต่างจังหวัดก็ไม่ได้จะมีหนังสือเรียน
บอกครูอะเขาจะมีแผนกที่แบบว่าไปตรวจตามบ้านว่า น่ารักเนอะ
มันยังมีวิถีอย่างนี้อยู่อะวิถีตามมาว่าทำไมเด็กไม่ยอมส่งไม่ยอมเข้าเรียน
ทำไมเด็กแบบว่าเฮ้ยเด็กไปเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เขาจะเดินตามบ้านในหมู่บ้านปรากฏบอกว่าเดินปุ๊บแล้วอึ้ง
ว่าเด็กเขากำลังรอคิวว่าน้องสาวเขาเสร็จเมื่อไหร่แล้วเขาได้เรียนต่อ

ครูก็ไม่ต้องทวงกันบ้านเด็กแล้วเพราะว่าครูก็ทวงกันบ้านพ่อแม่
เพราะแม่ว่าปูมีอะไรก็สั่งมาเลยเพราะพ่อแม่เราเป็นคนทำ
ใช่ตอนนี้เป็นแบบนั้นเยอะเลยมีคนบอกมาแบบนั้นเยอะ
มีผู้สื่อข่าวเขารายงานอย่างนี้เขาบอกว่าหญิงวัยกลางคนเนี่ย
ก่อเหตุขโมยโทรศัพท์ภายในบ้านหลังหนึ่ง
ที่ริมถนนสายกระบี่อ่าวนางที่อำเภอเมืองกระบี่เนี่ย
ซึ่งหลังก่อเหตุครับเขาก็ได้ทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดดูนี่
บันทึกนาทีที่คนร้ายเนี่ยก่อเหตุได้อย่างชัดเจนเลย
ตั้งแต่ตอนขับรถมาจอดหน้าบ้าน
แล้วลงไปเอากระเป๋าสะพายฮะที่ภายในเนี่ย
มีโทรศัพท์ราคาอยู่ที่สี่พันบาท
ปรากฏว่าหลังจากที่เขานำขึ้นมาปุ๊บ
ก็ลื้อค้นกระเป๋าแล้วก็เดินหนีไป
วันนี้นะฮะสารวัตรสอบสวนสพเมืองกระบี่

ก็ได้ให้ทางชุดสืบสวนเนี่ย
ร่วมกับทางตำรวจป้อมยามหนองกกเนี่ย

เพราะคันนี้ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาไว้ที่ป้อมยามชั่วคราว
แล้วก็ได้สืบสวนจนทราบว่าเจ้าของรถอยู่ที่ตำบลอ่าวนางครับ

แต่มีคนอ้างว่าเป็นญาติฮะ
แจ้งว่าจะนำโทรศัพท์มาคืนให้

ซึ่งทางชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามหลักฐานเพิ่มเติม

คือชิลอะที่วันนี้ข่าวที่ต้องเอาข่าวนี้มาเล่าคือ

แล้วสุดท้ายไงแม่ก็ไม่เอามอไซค์ไปด้วย
ก็ไปด้วยก็แต่ตอนนี้รู้สึกตำรวจเขาไปเอามอเตอร์ไซค์มาแล้ว
แต่ถึงจะรู้ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยได้คืนแล้วเพราะ
คือมาขโมยมือถือเขาแล้วก็ลืมขับรถกลับ

ก็คือไปขโมยมอเตอร์ไซค์มาอีกทีนึง
น่ะ เขาทิ้งไว้ให้เออในมอเตอร์ไซค์คือแปรงสีฟัน มือถือสี่ อืม

โอเคไปดูสาวสุดช็อกหน่อย
คนนี้กำลังเล่นโยคะอยู่ดีชิวแล้วค่ะ
ปรากฏว่าอีกวาน่าเดินเข้ามากัดนิ้วเลย
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะคะ

มันมีนั่นนะน้ำลายมันเป็นอันตรายนะ

ซึ่งเป็นครูสอนโยคะในประเทศบาฮามัส
เขามีการแบ่งปันคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะ
ที่ขณะเธอกำลังเล่นโยคะบนชายหาดอยู่ดี
อีกวาน่ากลับเดินเข้ามาแล้วกัดนิ้ว
ถ้าเมื่อกี้นิ้วขึ้นไปอยู่ข้างบนพอดี ไม่รีบไปหาหมอ
เธอก็เลยตะโกนเสียงดังบอกโอ๊ยมันกัดนิ้วของฉัน
พร้อมกับปลาทรายใส่อีกวาน่าเมื่อกี้งับนิ้วดูสิ
เขาก็ปลาทรายไปเพื่อที่จะให้มันวิ่งออกไป
ซึ่งคลิปดังกล่าวนี้พอออกไปกลายเป็นไวรัลค่ะ
มียอดชมมากกว่า สามจุดห้า ล้านครั้ง
แล้วก็มีชาวเน็ตแห่กันเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญของเว็บไซต์สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าอีกวาน่าเนี่ยมีต่อมพิษฝ่อ
ที่ผลิตพิษไม่เป็นอันตราย
การกัดของพวกมันนั้นอาจจะทำให้นิ้วมือข้อเท้าข้อมือ
แล้วก็ใบหน้าได้รับบาดเจ็บจากฟันอันแหลมคมเท่านั้นค่ะ
แต่ไม่มีพิษ ใช่ซึ่งหากถูกอีกวาน่ากัดเนี่ย
ควรจะล้างรอยกัดด้วยน้ำอุ่นแล้วก็ส
มีเชื้อที่สกปรกไงอืมเออน้ำลายมัน
คือไม่ใช่ไอ้อีกตัวหนึ่งอะไรที่อยู่อินโดชื่ออะไรนะ
คอมมันนั่นน่ะไม่ได้เลย ไอ้นี่ไอ้นี่ก็เหมือนไอ้นั่นก็เหมือนกัน
แต่เขาบอกอันนี้น้ำลายมันสะอาด อันนี้อันนี้น้ำลายมันสะอาดเขาบอก พวกซากศพพวกอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าต่อมมันจะมีต่อมพิษฝ่อที่ผลิตพิษแต่ว่าไม่เป็นอันตราย
ทีนี้แต่เวลากัดปุ๊บคือเขาบอกเลยว่าต้องล้างด้วยน้ำอุ่นแล้วก็สบู่
จากนั้นก็คือใช้เบตาดีนแล้วก็ครีมต้านเชื้อแบคทีเรีย

หลังจากนั้นคือคุณต้องไปพบแพทย์อยู่ดีนะคะ
องไม่ได้นะแองจี้เพราะว่าตัวเงินตัวทองจริงมันกินทั้งศพมันกินทั้งขยะมันกินทั้งอะไรอย่างนี้นะ อืม ใคร
สวนลุมโอ้ตัวเงินตัวทองวิ่งไล่กัดนางนางบอกนางไม่เอา

แม่ก็ชอบไปวิ่งนะสวนลุมเมื่อก่อนอะ ไม่เคยสวนลุมไม่เคยไป
วิ่งให้ไปเจอดาราไงที่คุณแม่ไปคิดไปกับนั่นไง

แม่ไปทำอะไรของ แม่มา เราก็ไม่รู้อะไม่เคยสวนลุมไม่เคย
ส่วนลุงที่คุณแม่ไปเจอ อยู่โดยรอบ
โดยรอบ ส่วนใหญ่จะอยู่โดยรอบ

ไม่ใช่นั่นวังสลาลมไปกับพจน์อานนท์
ก็อยู่ใกล้กันนะแม่ ไม่ใช่คนละอันกัน

วันนี้ในระหว่างนั่งรถมาก่อนจะมาถึงนี่เห็นไอจีพี่เป๊ก
เป๊กธัญญาฉีดวัคซีนห้าเข็ม

อะโอเคนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
นี่น้องกราฟ

ว่าเขาเล่นละครกับเจนนี่

แต่บทของของกราฟเรื่องนี้สนุกนะ

เรียกว่าตอนนี้คนต้องการที่สุดคือ
ตอนนี้คนดังหลายคนบินไปอเมริกาแบบ

เขาไปอเมริกาครั้งนี้ถามคุณนายธัญญา
คุณนายธัญญาเธอไม่ไปกับเขาหรอกไม่ไปไม่ไป

พี่เป๊กเขาเป็นคนที่ปอดมีปัญหา
เขาปอดเขาไม่แข็งแรงเขาเคยแบบว่า

ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องบินไปฉีดที่อเมริกา

คุณเนี่ยโดนโควิดไม่ได้เลยนะ

ก็เลยบอกเอางี้ถ้างั้นไปอยู่ที่อเมริกาก่อนแล้วกัน
ปรากฏว่าการไปครั้งนี้ของพี่เป๊กเนี่ย
คุ้มเพราะนอกจากจะได้ไปพักผ่อนแล้ว

แคปชั่นว่าบูสเตอร์เข็มที่ห้า
เอาแม่งทุกยี่ห้อเลยจะตายไหมคอยติดตามกัน
งานนี้ก็มีคนในวงการแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยดูดิ

เพราะว่าพี่เป๊กเขาค่อนข้างจะกลัวมากปอด

แล้วก็ยี่สิบสามไปอเมริกายี่สิบ

สอง ยี่สิบสอง สิงหาเข็มที่สาม

เพื่อนมาดำที่ลาวไงเพื่อนฉันที่ลาวอะ
ครบแล้วนะครบโดสสองแล้วนะแล้วก็มาต่อจรสันแอนจรสันอีกหนึ่งที่
แล้วก็ต่อด้วยไฟเซอร์นางบอก อืมคนหนึ่งสี่เข็มไปแล้ว
แต่ก็มีคนเข้าไปถามคุณหมอธีรวัตรนะคุณหมอดื้อ
เขาก็บอกว่าเออเรียกว่ามันได้ไหมมันเป็นยังไง
ฮะ

ถ้าเกิดว่าเท่าทุนหรือเริ่มจะขาดทุนด้วยซ้ำ
ถ้าเวลาผ่านไปเกินสองเดือน ครับ

ทีนี้ด้วยหลักการของประเทศอื่นนั้น

วัคซีนที่เขาไม่ได้รับรองนั้น
เท่ากับวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพ

และการที่เขาฉีดสามเข็มนั้นเพราะเขาตระหนักดีว่า

สองเข็มนั้นไม่พอจะต้องมีเข็มที่สาม
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวหาเราเราก็รอไตรมาสที่สี่ไง
นี่ไงไฟเซอร์เข้ามาแล้วเราได้คำตอบวันนี้แล้วว่าไฟเซอร์คุณฉีดฟรี วันนี้ไฟเซอร์ฉีดฟรีแต่โมเด
หน้าของประเทศไทยไม่ฟรีต้องจอง แล้วโมเดอร์นาที่สั่งไปจะมาไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ก็จองไว้เหมือนกันเนี่ย เราก็จองกันหมดทุกคนนะแต่ไม่รู้จะได้ไหม ก็ก็คือในในออฟฟิศก็คือจะ ก็ใช่ก็ต้องทุกคนก็ต้องจองไว้หมด ตอนนี้ที่เห็นบางโรงแรมเอกชนเขาให้ไปเช็คชื่อลำดับชื่อลำดับที่ใช่ไหมคะ
อย่างปียเวทมีให้เช็คมีบาร์โค้ดขึ้นมาบอกให้ไปเช็คสิทธิ์ของเราอะไรอย่างนี้
แต่อย่างโรงพยาบาลอื่นก็ต้องลองไปตามดูว่าแต่ละที่จะเป็น

หรือเข้าสี่ อ๋อหมายถึงเดือนนี้เหรอ?

ตุลาเห็นบอกจะมาตุลามันก็เริ่มตุลา
ไม่รู้จะมาหรือเปล่าร ออยู่เนี่ย
อย่างจรสันแอนจรสันเนี่ยไม่มาแน่แล้ว

แวคเนี่ยเพิ่ม ไปที่เอมมี่เอมมี่ก่อน

เป็นเข็มแรกนะฮะ เอมมี่อัมบ
อ่านชื่ออะไรวะ อมรวันหรืออมรวันหรืออะไร อมรวันใช่ไหม อะไรนะคะพี่
เอ็มมี่แม็กซิมไว้ละเอิ่มง่ายนี่นะฮะคือถ้ากังวลใจนะจะไปฉีด
วัคซีนโควิดเนี่ยนะครับเข็มแรกนะฮะก็เจ้าตัวเองก็โพสต์รูป
สิบนิ้วประนมพร้อมทูบสิบหกดอกสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลสิบสองชั้นพรหม
ลูกกราบขอพรให้การฉีดวัคซีนเข็มแรกของลูก
จงผ่านพ้นไปด้วยดีให้ลูกปลอดภัย ให้ลูก มีภูมิด้วยเถิด นางไป ลบหรือ นางอะไร
เห็นไหมล่ะ ยกมือไหว้กราบนี่นะฮะ
นางไหว้พระก่อนไปฉีดวัคซีน
ทูบเลย เพื่อนางกลัว

เป็นเสือไงนางเป็นเสือไง
นางโฮกปี๊บไง
นางโฮกไงนางโฮกปี๊บโฮกปี๊บฮะ

อ๋อขอบพระคุณพี่หนุ่ยสาวน้อยร้อยกิโลมากๆนะคะ ขอบคุณงับอืม

เรื่องนี้เอ๊ะแอบเห็นแบบว่าสามแซ่บค่ะ

ผัวเขานะแต่เราเขิน

เมื่อคุณหน่อยบุษกรแล้วก็คุณเคนธีรเดชก็มาเล่าย้อนเรื่องราวความรักค่ะ
ตอนที่เขาเริ่มจีบกันใหม่ผ่านทางรายการสามแซ่บ
ทีนี้คุณบุษกรเขาก็เล่าย้อนกลับไปบอกว่าตอนจีบกันเนี่ย
คุณเคนโทรมาเล่นกีต้าร้องเพลงให้ฟัง
ซึ่งจริงพี่เคนเล่นกีต้าไม่เป็นหรอกค่ะ
แต่จะจำเอาไว้สามถึงสี่เพลงซ้อมทุกวันแล้วก็เล่นวนให้ฟัง
โทรมาแล้วเล่นกีต้าเท่นะคะผู้ชายเล่นกีต้าให้ฟังอย่างนี้เนาะ
รับว่ามีบอกเลิกเพราะว่าอายุห่างกัน
แต่คุณเคนเขาบอกว่าอย่าเลิกกันเพราะเรื่องอายุ
ให้เลิกกันถ้าเกิดว่าเคนเป็นคนไม่ดี
หรือว่าจะทำอะไรที่หน่อยไม่ชอบ
เลิกกันเพราะอายุเราต่างกันเคนว่ามันไร้สาระ
ก็เลยคบกันมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้
จนมีลูกสองคนพี่หน่อยนี่รุ่นเดียวกับพี่หนุ่มเหรอ

นึง รู้สึกจะปีหนึ่งนะ อืม
ถ้าจำไม่ผิดปีหนึ่งหรือสองปีนี่แหละประมาณนั้น
แต่ก็คือแบบเป็นครอบครัวที่แบบเท่นะ

เรามีกิจกรรมอะไรที่ทำด้วยกัน

ใช่เขาเล่นละครเรื่องที่ยูมาด้วยกันไง อืม อ่า

คนไปพูดเรื่องอายุด้วยแต่ก่อนเนี่ยอะไรอย่างนี้

คบกันถ้าเขาเป็นคนไม่ดีค่อยเลิก

แล้วตอนนี้คอเคยแบบขาวน่ากินมากไหม

ที่ คือแบบไม่อยากมองหน้าหรือเปล่า เขิน

เพราะเจ็บแล้วเกินโดนมาเยอะไง เหมือนถึงพี่ใช่ไหม
ทำเทปนั้นไม่มีพิธีกรคนไหนทำได้หรอก

ปะโถ เขาบอกว่าเพราะเธอน่าจะรู้หมด

ทุกวันนี้แขกมันแน่กว่าเธอจริง

น้องมันเลิศเมื่อก่อนนะหนุ่มยังไม่เห็น
อยากเห็นการเจริญเติบโตหนุ่มเลี่ยงได้เลี่ยง
แต่แบบโอ้โหเหนือฟ้ามันยังมีฟ้า
หนุ่ม ขอให้หนุ่มท่องเอาไว้
ให้คิดไปอย่างนี้ดีแล้ว

อืม เนาะ

พุ่งติดเทรนด์กันเลยทีเดียวมีการปล่อยภาพออกมาแล้วนะคะ

ช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมา แองจี้ใครเทใครใครเทใคร อุ้ยแองจี้ แองจี้
วันนี้เข้ารายการมาเลยกำลังแบบอ๋อผู้ชายเท
มีตัวย่อหรือเปล่าไม่มีนะ
ไปดู น้องลิซ่านะครับแรงเกินต้านนะฮะปล่อย
ภาพโซโร่เดี่ยวนะฮะพุ่งติดเทรนด์ทวิตโลกเลย
เขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวลองดูนะฮะ
นี่นี่ภาพนี้เห็นไหมล่ะ

คนไปเดือดร้อนนะที่ไม่ปล่อยภาพ
ขอโทษทีแฟนคลับไปลุมค่ายสุฤทธิ์
ก็คือเป็นเขาบอกที่จะต้องไปร่วมงานกับ

เขาบอกว่าน่าจะเป็นยี่สิบเจ็ดสิงหาในการปล่อยหรือเปล่า

คนก็แบบแค่อันนี้คนก็พูดถึงกันเยอะแล้วว่า

ชุดจะยังไงผมจะยังไงคือทุกอย่าง ใครนะที่จะไปไปไป
อันนั้นผ่านมาแล้วคุณแม่คอลเลคชั่นนั้นน่ะ

เดี๋ยวก่อนนะเขาไม่เคยไปฟีดกับคนนั้น

แรปเปอร์เคยปล่อยเสียงออกมาแล้ว เออ

นักร้องคนหนึ่ง ที่ร้องเพลงไอศครีม

แต่เมื่อกี้ขึ้นเทรนด์นี่ไม่ใช่แบบเฉพาะอันนี้นะ

ถ้าเกิดเปิดตัวขึ้นมาวันไหนแบบเพลงมาเมื่อไหร่

ตอนนั้นที่แบบมีภาพนางยังมานั่งดูภาพนางที่แบบว่านางดังแล้วนะ
นั่งรถทัวร์กลับไปหาครอบครัวนางที่บุรีรำ
ไปดูอีกเรื่องอันนี้ก็เรียกว่าแซ่บมากทีเดียวค่ะ
หลังจากที่คุณโบเมลาดาก็มีการออกมาประกาศนะคะ
ว่ายุติความสัมพันธ์กับคุณมิคทองระยะแล้ว
ก็ทำให้แฟนคลับหลายคนเลยทีเดียวเสียดายมากจริงค่ะ
เพราะว่าเพิ่งจะมีโมเมนต์หวานให้ได้เห็นกัน
ล่าสุดก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาตอบกลับ

เลิกกันเพราะว่าสาวโบเนี่ยไม่เรียบร้อยหรือเปล่า
บอกว่าไม่เกี่ยวกับที่คุณพูดมาทั้งหมดค่ะผู้หญิงเรียบร้อยถูกเทก็เยอะ
มองว่าเกี่ยวกับผู้ชายไม่เป็นตัวของตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยครบใครนานกว่าโบเท่านี้ไหม
เท่าที่ตามข่าวไม่มีเลยเพราะว่าผู้ชายเนี่ยต้องคอยฟังคำสั่งจากผู้จัดการ
จะให้ครบกับใครใครจะจิ้นใครไม่ได้เกี่ยวกับน้องค่ะไม่เชื่อคอยดูต่อไปนะคะ
อันนี้อันนี้มีคนเข้ามาตอบให้ต่อมาคุณโบก็เลยมีเข้ามาตอบเองนะคะบอกว่าถูกต้องทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะ
ด้านผู้จัดการคุณมิกก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดแต่ก็มีการลั่นสตอรี่ไอจีด้วยบทสวดแผ่เมตตา อุ้ยแต่ อุ้ย
ผู้จัดการแผ่เมตตาเหรอคะผู้จัดการของมิคทองระยะเป็นผู้หญิงเนี่ยปูใช่ไหมใช่ป่ะชื่ออะไร
ใช่ใช่ไหมปูใช่ไหมอ๋อเหรอแผ่เมตตาสัพเพสัปตาน่ะเหรอ
ค่ะลงเป็นบทสวดแผ่เมตตา ก็คือหนุ่มไม่เข้าใจใช่ไหม ไม่เข้าใจ
ก็คือผู้คนก็ออกมาบอกเขามาคอมเมนต์แทนโบ ว่าที่เลิกกันไม่ได้มีมือที่สามที่สี่หรอก
คือผู้จัดการจะเป็นคนบอกว่าคบกับคนนี้นะคบกับคนนี้นะ
ก่อนหน้านี้ก็คบกับมีแฟนมาตลอดแต่ก็แบบถึงเวลาก็ต้องเลิกนะนะ
ถือว่าโบเนี่ยอยู่นานที่สุดก็เหมือนกับผู้จัดการเป็นคนจัดแจงให้หมดเลย
ว่าจะต้องจิ้นกับใครไม่ได้เกี่ยวกับมิกนะปรากฏว่าเนี่ยไม่เกี่ยว
ก็คือมีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้าไปเขียนไปถามเขาไว้
เขาบอกว่าเลิกกันเพราะว่าสาวโบไม่เรียบร้อยหรือเปล่า
ก็มีคนเข้าไปตอบแทนให้ก่อนแล้วบอกว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับที่คุณพูดมาทั้งหมดผู้หญิงเรียบร้อยก็ถูกเทเยอะ

จริงเหรอผู้จัดการสั่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี้เขาบอกว่าผู้ชายไม่เป็นตัวเรามองว่าเกี่ยวกับผู้ชายไม่เป็นตัวของตัวเอง

มันมีหลายประเภทมีเหรอผู้จัดการใครจะสั่งได้ห้าม
มีผู้จัดการที่แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถคุมได้เลยเหรอ
สั่งซ้ายขวาได้กับผู้จัดการที่ห้าสิบ
กับผู้จัดการที่เกรงใจอย่างคุณแม่อย่างนี้
เกรงใจเจ้านายคือคุณแม่จ้างหนูเป็นผู้จัดการ

คือจะเป็นกลุ่มนี้คือจะไม่แตะต้องเลย

มันก็คุมไม่ได้มันมีหลายแบบคุณแม่
แต่ก็คืออย่างถ้าสมมุติจะพูดถึงผู้จัดการอะ

แม่เนาะอืมช่วยช่วยอย่างพี่เมย์อย่างน้อง
แต่เรื่องแฟนมันจะได้เหรอวะ
ก็ดูคิวแล้วก็มีบางอย่างก็ไปไหนไป
แต่บางคนมันร้อยเปอร์เซ็นต์คุณแม่สั่งซ้ายซ้ายขวาขวา มี ใส่เสื้อตัว มีเหรอ
มีเหรอเมเอาเสื้อตัวนี้ออกไม่เอาแต่ตัวนี้ตัวนี้หล่อกว่า
สุภาชัยละสั่งได้ไหมล่ะ บ้ากว่าศิลปินน่ะนั่นน่ะ
สั่งไปสั่งมาไปวิ่งไล่จับเด็กเด็กวิ่งหนีหมด
มีด้วยเหรอผู้จัดการสั่งให้เลิกก็เนี่ยกำลังงงมีเหรอมันสั่งได้จริงจริงเหรอ
ฟังแล้วเหมือนเมืองนอกเลยเนอะเหมือนแบบว่า ดาราต่างประเทศ
ที่ผ่านมาในชีวิตประสบการณ์วงการบันเทิงนะคะ
ถามว่ามีไหมแต่ส่วนว่าจะเป็นแม่มากกว่าแม่ที่เป็นผู้จัดการ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแม่มีแม่จัดคิวอย่างนั้นมี
ที่เป็นผู้จัดการแต่เป็นผู้จัดการที่ไม่มี
จะเป็นผู้จัดการที่แบบว่าเบอร์ใหญ่ดูหลายคน
ที่เป็นผู้จัดการที่เป็นดาราด้วยแต่ผู้จัดการที่เป็นซุปตาด้วยเนี่ยจะ

ตอนนั้นก็ต้องมีเยอะแหละพี่เพราะว่าคนก็ไม่กล้ากลัวพี่เยอะอะ

เขาสั่งเขาสั่งผู้หญิงให้เลิกกับพี่

แต่อันนี้ต้องรอดู

อันนี้เขาพูดความจริงเธอดูนี่
เธอเอสุภาชัยนี่
อ้ำก็อ้ำเถอะชิดซ้ายเลยจริง

ขอเอารูปเก่ามาลงใหม่ให้หายคิดถึงขออนุญาตนะคะ
งานนี้คนในวงการบันเทิงตกใจ

รองเท้าบูธแล้วเขาใส่ที่เวลาน้ำท่วมใช่ไหม

ถ้าเกิดมีวันหนึ่งมีผู้หญิงมาแย่งเราอย่างเงี้ยพี่พี่ภูมิใจปะ ฮะ ถามพี่หนุ่มเหรอ นี่ถามเรื่องจริงหรือถามอะไรอะถามนางอะ หนูอยากรู้จริงๆว่าเป็นผู้ชายอะ ถ้าวันหนึ่งมี ทำไม
ผู้หญิงมาแย่งกันอย่างเงี้ยเราเราภูมิใจป่ะหรือเราโอเคป่ะหรือว่า คือมันว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงถ้าเกิดว่า

ตามแต่ถ้ามัน มีคนมาแย่งเหรอ?
มันแต่มันก็ต้องดูความเหมาะสมไง ชอบตรงนี้ แล้วหนุ่มก็บอกบริบทอีกอะเบรกเบรกไปเถอะให้หนุ่มไปนั่งมันจบแล้วมันจบแล้วรายการมันจบแล้ว อยากจะถามกูอย่างนี้อีกนะไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ